นอกจากการเตรียมพร้อมรับมือกับฝนที่จะตกอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับ

ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอศรีชนก็เร่งเก็บกวาด

ซึ่งเริ่มฟื้นฟูจากปัญหาน้ำท่วม
เพราะว่าระดับน้ำเริ่มลดลงแล้ว
ติดตามจากรายงานโดยคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งครับ
ฝายคลองท่าทนตำบลเทพราชอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ยังคงเร่งระบายน้ำอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเตรียมการรับมือสถานการณ์น้ำรอบใหม่
อาจเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้
การระบายน้ำครั้งนี้จะทำให้ฝ่ายครองท่าทน
เตรียมรับปริมาณน้ำได้ สามแสนสองหมื่น ลูกบาศก์เมตร
จากความจุที่มีอยู่ เจ็ดแสน ลูกบาศก์เมตร
ทั้งหมดเพื่อชะลอความเดือดร้อนให้กับชุมชน
ในตำบลเทพราชและตำบลเสาเผ่า
ซึ่งเป็นพื้นที่ปลายน้ำในอำเภอสิชล ผมผมยืนยันได้ว่าครั้งนี้จะพร้อม นะครับจะพร้อมเพราะว่า เพราะว่า คือเรา มันเหมือนมีประสบการณ์อะ จากที่คิดว่าคงไม่เยอะคงไม่เยอะ
ที่ของที่ผมจะต้องหางบประมาณ ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาอำเภอศรีชน
เผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วม

และของใช้ภายในบ้านได้รับความเสียหาย
ที่โดนน้ำท่วมมันลำบากมากค่ะ
แต่ในความโชคร้ายก็ยังมี
ความโชคดี เมื่อกลุ่มนักเรียนอาชีวะจากจังหวัดเพชรบุรีหนึ่งในคาราวานของรัฐบาลเดินทางมา
สิ่งของให้ฟรี สิ่งที่ประชาชนเดือดร้อนมากที่สุดก็คือในเรื่องของรถจักรยานยนต์
แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างค่ะ
เครื่องสูบน้ำเครื่อง พัดลมตู้เย็น
แล้วก็เครื่องซักผ้าอะไรประเภทนี้

แล้วก็มีความรู้สึกว่าอาชีวะเราได้ทำประโยชน์กับประเทศชาติ

ตลอดสองวันที่ผ่านมานักเรียนอาชีวะซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าไปแล้วหลายสิบเครื่อง
ไม่นับรวมกับรถจักรยานยนต์ที่มีมาให้ซ่อมไม่ต่ำกว่าวันละ เจ็ดสิบ คัน
และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของน้ำใจคนไทยจากทั่วประเทศ
ที่ต้องการแบ่งเบาปัญหาจากชาวบ้านในพื้นที่ภาคใต้
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน